เราจะต้องเรียกนักเตะบางคนที่ค้าแข้งอยู่ในประเทศกลับมากลับมาช่วยทีมชาติกันหน่อยใช่ไหมคะคุณเจคะ
จะมีสองส่วนนะครับคือตัวอยู่ในประเทศเนี่ยก็คงจะต้องมีการวางแผนเรื่องของการเก็บตัวกันด้วย
ว่าหลายคนจะต้องเล่นฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีกกันต่อ
ขณะที่ตัวต่างชาตินะครับถ้ามีความต้องการสำหรับ
อากิระนิชิโนทางสมาคมก็พร้อมจะประสานงานให้ครับ
รายชื่อผู้เล่นนะครับที่นายพาทิตสุภพงศ
เลขาธิการสมาคมพูดถึงก็คือธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร
แล้วก็เบนส์เดวิสครับซึ่งเคยติดทีมชาติมาแล้ว
สำหรับทางเบนเดวิสก็แน่นอนแหละครับ
ถ้าเกิดว่าจะเอามาเล่นบอลโลกรอบคันเลือกจริง
สำหรับสองคนนี้สมาคมบอกว่าไม่มีปัญหานะครับ
อยู่ที่ว่ากระบวนการในการกักตัวเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง
เพราะว่าทางเบนเดวิสเองเนี่ยเคยมาเล่นให้กับทีมชาติ
รุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีแล้วไม่น่าจะมีปัญหา
แต่ว่าธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรเนี่ยเคยมีชื่อเล่นให้กับทีมเยาวชนของฝรั่งเศส
แต่ว่ายังไม่เคยติดทีมชาติไทยก็ต้องเป็นความสมัครใจของแข้งรายนี้ด้วยว่า
จะเลือกเล่นให้กับทีมชาติไทยหรือไม่แต่ถ้าเกิดนิชิโนะมีความต้องการ
ก็จะประสานงานให้แน่นอนครับนิชิโนเองก็หารือกับสมาคม
เพื่อกำหนดวันที่จะเก็บตัวฝึกซ้อมในศึกบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย
ซึ่งจะมีการพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งครับ